สำหรับสถานการณ์การเมืองบ้านเมืองตอนนี้นะคะแน่นอนว่าหลายคนจับตาอยู่
โดยเฉพาะกลุ่มชุมนุมของคณะราษฎรหกสามนะคะเมื่อวานนี้เขาประกาศชัยชนะขั้นต้นได้แล้วนะคะ
เพราะว่าสามารถที่จะไปล้อมธรรมเนียบรัฐบาลได้สำเร็จ
แล้วก็วันนี้มีแผนการต่างด้วยที่จะมีการเคลื่อนพลกัน
ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับผมลำดับให้ฟังนิดเดียวก่อนที่จะไปที่ทำเนียบรัฐบาล
แก่นำประกาศจะย้ายสถานที่ชุมนุมไปเป็นที่แยกราชประสงค์ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้
รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ
และล่าสุดนะครับมีตำรวจเข้าขอคืนพื้นที่ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับ
จนจับกลุ่มผู้ชุมนุมไปบางส่วน
เราไปติดตามสถานการณ์สดๆนะครับที่ทำเนียบรัฐบาล
จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับรายงานสดเข้ามาครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมง
ทางตำรวจได้มีการเข้ามาสลายการชุมนุมนะครับ
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้เดินทางกลับบ้านก่อน
เพราะว่าทนายอานนท์ได้มีการประกาศต่อ มวลชนนะครับ
เมื่อประมาณช่วงสี่นาฬิกาบอกว่ามีการใช้พรกรฉุกเฉิน
และให้ประชาชนมวลชนที่อยู่ตรงนี้เดินทางกลับบ้าน
เดินผ่านทางธรรมเนียบรัฐบาลนะครับตรงไปที่แยกนางเลิ้ง

นายอานนท์ก็ได้มีการกลับบ้านเช่นเดียวกัน
แต่ว่ามีรายงานว่าถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องรอ ดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ตอนนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศสดก่อนที่ธรรมเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมครับ
ข้างหลังนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่เมื่อสักครู่ได้มีการเข้ามากระชับพื้นที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งมีตำรวจเนี่ยหลายพันนายเลยนะครับที่เข้ามา
โดยมีการเดินมาจากทาง แยกมิสกวันนะครับ
แล้วก็เดินตรงมาธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ผ่านสะพานชมัยมรุเชษ

เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ข้างหลังตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจอีกชุดหนึ่งนะฮะ
เดินทางมาจากแยกนางเลิ้ง
แต่เมื่อสักครู่นี้ได้มีการเดินไปทาง แยกนางเลิ้งก่อนนะครับ
เพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นถอยล่นเข้าไปให้ดูบรรยากาศตอนนี้
จะเห็นว่ามีตำรวจเนี่ยนะครับหลายร้อยนายอุปกรณ์ครบนะครับทั้งหมวกนะฮะแล้วก็ ไม้กระดานต่างๆนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูสดกันไปเลย
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
เพราะว่าได้มีการประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินทางออกจากพื้นที่
ในช่วงเวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตอนนี้กันเลยจะเห็นว่า
ตำรวจนะครับ เยอะมากจริงบนถนน
ขณะนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
กลับไปประจำจุดต่างที่ได้อยู่ก่อนหน้านี้
ตำรวจที่อยู่ธรรมเนียบรัฐบาลก็จะกลับไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ประจำจุดไหนสะพานมักขวาน
หรือแยกบริเวณ
ตามถนนราชดำเนินนอกก็จะไปประจำจุดต่างนั้นนะครับ
อยู่แนวหน้านะครับก็ยังตรึงกำลังอยู่
เพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาใน
พื้นที่นะครับเช่นเดียวกันกับนักข่าวก็
ไม่ให้เข้าไปทำข่าวด้านในนะครับเพื่อให้ทางตำรวจนั้นทำงานได้อย่าง
เต็มที่ใครที่ไม่ใช่นักข่าวก็จะถูกกันออกมานะครับ
แล้วก็ทำประวัติแล้วก็พูดคุยกันตรงนั้นเลยว่าเป็นใครมาจากไหน
นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดขณะนี้
ย้อนกลับไปหน่อยครับคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาครับ
ตั้งแต่หนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมานะครับนายอานนท์อำภานะครับ
หรือว่าทนายอานนท์พร้อมด้วย นายพริษฐ์นะครับชิวารักษ์หรือแพนกวิน
และนายพานุพงศ์จัดนอกหรือไม้ระยองแก่นำคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขึ้นเวทีปราศัยนะครับโดยประกาศว่าจะยุติเวทีหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
และจะเคลื่อนขบวนไปแยกราชประสงค์เวลา สิบหกนาฬิกา
เหตุที่ย้ายไปเนี่ยเพราะว่าจะไม่ตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เสียเปรียบนะครับ
พร้อมฝากไปยังทหารที่เตรียมสลายการชุมนุมว่าการสลายการชุมนุมต้องมีหมายสารและทำในเวลากลางวันเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จะไม่ปักหลักที่หน้าธรรมเนียบเพื่อรักษาชีวิตมวลชน
แต่หากมีการสลายการชุมนุมนะครับตัวเองและแก่นนำก็จะนั่งรอให้จับอยู่บนเวทีและขอให้ผู้ชุมนุมนั่งเฉย
โดยตัวเองก็จะค้างคืนไปด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าจะยุติในช่วงเช้าแต่ว่าตอนนี้ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเวทีตรงนี้ได้ยุติไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีการประกาศด้วยนะครับบนเวที บอกว่าจะไปชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกา
ชนที่กำลังนั่งอยู่บริเวณถนนรอบธรรมเนียบเนี่ยบอกว่าให้รีบกลับบ้านนะครับเพราะว่า
ได้มีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
โดยให้มวลชนเนี่ยเดินทางนะครับออกจากธรรมเนียบ
แล้วก็เดินตรงไปที่ถนนนางเลิ้ง
ซึ่งกลุ่มมวลชนก็รับฟังนะครับแล้วก็ทยอยเดินออกไป
ใช้เวลาเพียงแค่สักครู่เดียวครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
กลุ่มมวลชนก็เดินทางออกไปหลังจากนั้นไม่กี่นาทีครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นะฮะ ออกมาจากจุดพื้นที่ที่มีการตั้งตึงกำลังเอาไว้
แล้วก็เข้ามากระชับพื้นที่ทยอยเดินเข้ามากันเรื่อยนะครับ
แล้วก็ ให้มวลชนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไป ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
เรียกได้ว่าบรรยากาศ ก็ค่อนข้างที่จะสงบนะครับ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทำให้ต้องมีการปะทะกันซึ่งผู้ชุมนุมก็ฟังเหตุผลแล้วก็ยินดีออกไป
ส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำตามหน้าที่นะครับแล้วก็ไม่มีการประทะใดๆกันเกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาล ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ณขนาดนี้นะครับ
หน้าธรรมเนียบรัฐบาลเคยเป็นเวทีปราศัยมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการเก็บเวทีไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสองนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณสามนาฬิกาก็เริ่มมีการเก็บอุปกรณ์ต่าง
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่ากว่าครับก็เก็บทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะรวมถึงอ่า
แกนนำเองก็เดินทางออกจากพื้นที่นะครับแล้วก็มี ข่าวนะครับบอกว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ
ได้จับแกนนำแพนกวินนะครับกับพวกบางส่วนที่แยกนางเลิ้ง
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เอาหมายจับทนายอานนท์ส่งตัวไปที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เริ่มออกจาก ธรรมเนียบรัฐบาลกันไป
ส่วนคุณผู้ชมบรรยากาศตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มที่จะถอยร่นไปตามจุดต่างๆแล้วนะครับ
ให้ดูภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เป็น รถ รถน้ำนะครับที่
ได้มา ขบวนของทางตำรวจนะครับแล้วก็ในการสกัดแต่ว่าไม่ได้มีการฉีดอะไรทั้งนั้นนะครับ
มีรถน้ำเนี่ย มาประมาณสองสามคันรถนะครับกำลังผ่านไปอยู่ตอนนี้
รถน้ำอีกคันหนึ่งนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอน
พื้นที่แล้วนะครับขณะเดียวกันบรรยากาศที่คุณผู้ชม
เห็นอยู่นี้ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเที่ยงคืน
ช่วงค่ำเนืองแน่นไปด้วย

ไม่มีมวลชนอยู่บริเวณนี้แล้ว
แล้วก็ประกาศกันชัดเจนนะครับว่า
ช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็น
จะให้มวลชนไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งที่
แยกราชประสงค์นะครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว นะครับแล้วก็สถานการณ์ที่ ใช่ครับ
ธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้เนี่ยถือว่า
ถ้าเป็นภาษาที่สมัยผมทำข่าวม็อบคืออยู่ในความควบคุมของฝั่งรัฐบาลแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิด ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าไล่เลียงลำดับเวลาก่อนที่เราจะเข้าข่าวตอนตีห้าครึ่งเนี่ยนะ คุณผู้ชมที่ทำเนียบ รัฐบาล ครับ
สักประมาณตีห้าสามนาทีค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวทนายอานนท์แล้วนะคะ
โดยมีการยื่นสารหมายสารจากศาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะให้ทนายอานนท์ได้รับทราบเรื่องของข้อกล่าวหาต่างๆเนี่ยค่ะจังหวะนี้นะคะ
ซึ่งสักประมาณตีห้ายี่สิบห้านาทีต่อมาค่ะตำรวจกว่า หนึ่งพัน นายนะคะในชุดปราบจลาจล
แล้วก็ชุดควบคุมฝูงชนเข้ายึดที่ยึดพื้นที่บนถนนพิศนุโลก
แล้วก็มีการกดดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ยังอยู่ในพื้นที่เนี่ยกลับบ้านไปทางถนนนางเลิ้ง
แล้วก็พร้อมประกาศบอกว่าให้สื่อออกจากพื้นที่
และประกาศเลยนะคะว่าถ้าใครยังอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ให้ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้เลย
ส่วนนี้เป็นบรรยากาศสักประมาณตีห้ากว่านะคะ
ที่เจ้าหน้าที่มีการยื่นหมายสารจังหวัดเชียงใหม่ให้ทนายอานนท์รับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะฮะที่บริเวณแยกนางเลิ้งนะครับ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมใช้ถนนพิศนุโลกเป็นจุดที่เขาปักหลักกันมีการตั้งเวที
แต่ว่าเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะฮะเจ้าที่ก็เดินเรียงแถวกันไปตั้งแต่แยกมิสักวันไปที่สะพานชมัยมรุเชษ
แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงที่บริเวณแยกนางเลิ้งแล้วก็มีการควบคุมตัวแกนนำรวมทั้งผู้ชุมนุมด้วย
ติดตามพร้อมกันกับคุณจิรายุทธ์บุญชูรายงานสดมาจากบริเวณแยกนางเลิงครับ
ครับ ถ้าเข้าแล้วบอกจะเข้าแล้วบอก

ครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้ผมยืนรายงานอยู่ที่บริเวณแยกนางเลิ้งนะครับ
คุณผู้ชมจะดูด้านหลังของผมนะครับณตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนพร้อมกับอุปกรณ์นะครับได้เดินทางเข้าไปยังบริเวณจุดที่ผู้ชุมนุมนั้นตั้งเวทีอยู่ที่เชิงสะพานชมัยเมรุเชษนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางตำรวจยืนยันนะครับว่าตอนนี้ได้มีการจับแกนนำของเหล่าผู้ชุมนุมไปแล้ว โดยทางทนายอานนท์นำพานะครับถูก ตำรวจจับไปที่ศาลเชียงใหม่นะครับส่วนเพนกวินนะครับถูกตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับจับกุมตัวไปตั้งแต่ได้มีการ กระชับกระชับพื้นที่ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มีการอ่า
มอบคำสั่งให้กับพลเอกพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นผู้แก้ไขสถานการณ์
หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการสั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนพร้อมกับอุปกรณ์ ครบมือนะครับ
เดินทางออกจากกองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับเพื่อเดินทางเข้ามายังบริเวณรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งเป็นจุดที่เหล่าผู้ชุมนุมปักหลักชุมนุมกันตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้แบ่งออกเป็นสองกองร้อยนะครับ
ซึ่งกองร้อยแรกนะครับได้กระชับพื้นที่ตั้งแต่แยกมิสักวันนะครับผ่านถนนพิศนุโลกผ่านเวทีปลาใสตรงบริเวณเชิงสะพานชมัยเมรุเชษนะครับ
จนมาถึงแยกนางเลิ้งนะครับส่วนกองร้อยที่สองนะครับได้มีการกระชับพื้นที่ตั้งแต่แยกมิสกวันจนไปถึงสะพาน มัคควานลังสรรค์นะครับ
ซึ่งณตอนนี้นะครับได้มีการจับกลุ่มเหล่าผู้ชุมนุมรวมถึงแกนนำอย่างทนายอานนท์นำพา และเพนกวินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ได้มีการจับกลุ่มเหล่าผู้ชุมนุมที่ยังคงปักหลัก ค้างคืนชุมนุมอยู่ที่บริเวณนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการกระชับพื้นที่เข้ามานะครับก็ได้มีการประกาศ ไปด้วยนะครับว่าขอให้ทางเหล่าผู้ชุมนุมเนี่ยครับ
จำนวนและยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างโดยดีนะครับเพื่อไม่ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับทางตำรวจยืนยันว่าการที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนได้มีการกระชับพื้นที่แบบนี้นะครับ
ไม่ใช่เป็นการสลายเหล่าผู้ชุมนุมนะครับแต่เป็นการบังคับใช้ข้อกฎหมายนะครับเพราะว่าทางตำรวจนะครับได้มีการแจ้งเตือนมาก่อนหน้าแล้วว่าให้สลายชุมนุมตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ทางผู้ชุมนุมนั้นก็ยังปักหลักชุมนุมกันอยู่ ชุมนุมกันอยู่ทางเจ้าที่ตำรวจจึงใช้จึงประกาศใช้
จึงประกาศประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงจนนำไปสู่การกระชับพื้นที่ในวันนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งทางตำรวจนะครับก็ยังบอกอีกว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับทาง กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ประกาศออกมาว่าจะเดินทางไปรวมตัวกันที่บริเวณราชประสงค์นะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเป็นความผิดข้อกฎหมายนะครับและก็จะไม่ยินยอมให้ทางผู้ชุมนุมนะครับสามารถไปรวมตัวกันตรงที่บริเวณราชประสงค์ได้อย่างแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนก็ได้เข้าไปกระชับพื้นที่ รอบทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสามารถยึดคืนพื้นที่ได้นะครับส่วนแกนนำอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็โดนจับกุมไปตั้งแต่ก่อนที่ตำรวจจะมีการเข้ากระชับพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยนะครับและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรยุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ

พื้นที่การชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยเป็นการออกไปเอง แต่ขณะที่ตำรวจเองนะครับกลุ่มควบคุมฝูงชนนะฮะก็ได้เข้ามาประชิดที่ทำเนียบรัฐบาล จนกระทั่งรัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกรุงเทพมหานครมอบหมายให้พลตำครับ ใช่ค่ะ รวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้แก้ไขสถานการณ์

นายอานนท์เนี่ยนะครับถูกคดีอยู่ ฉะนั้นการออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้ที่นำไปสู่การถูกควบคุมตัวคือการทำผิดสัญญาประกัน
อันนี้ว่ากันตัวตามตัวบทกฎหมายไป
ใช่ค่ะอันนี้เป็นภาพเวลาสักประมาณตีห้าสามนาทีนะคะ
จากทนายอานนท์นำพาซึ่งเป็นแก่นำหลักคนสำคัญแล้ว
เพนกวินพริษเองก็ถูกจับกุมไปแล้ว
นะคะ สักประมาณตีห้ายี่สิบเอ็ดนาทีตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่า
เพนกวินถูกนำตัวไปที่กองบังคับการ
ตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่มีทนายความไปด้วย
แก่นำสองคนหลักที่ยังคงเหลืออยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถูกจับกลุ่มตัวไปหมดแล้ว
ใช่ฮะนี่ก็เป็นภาพที่ขณะที่มีการควบคุมตัว
คือคุณผู้ชมที่มีความจำเป็นจะต้องไปแถวนางเลิ้ง
แยกมิกกับสักวันถนนราชดำเนินรอบเนี่ย
ถ้าจำเป็นมากก็ศึกษาเส้นทางนะครับ
ถ้าไม่จำเป็นก็รอให้เขาเคลียร์ก่อน
ให้ มีการเก็บทุกอย่างเรียบร้อยก่อน
เพราะว่าบางจุดเห็นนางเลิ้งบอกว่าเหลือแค่ช่องการจราจรเดียว
และจากนี้ต้องต้องจับตาการแถลงข่าวจากฝั่งรัฐบาล
โดยเฉพาะตำรวจนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
เชื่อว่าวันนี้สายผมเดาให้สักไม่เกินสิบโมง
ต้องมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ชี้แจงเรื่องของการเข้ากระชับพื้นที่
ขอคืนพื้นที่ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ใช่
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ต้องจับตาไปฝากฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนกัน
เพราะว่าทนายอานนท์บอกเลยว่าถ้าพวกผม
ซึ่งเป็นแก่นำรุ่นสองโดนจับเดี๋ยวก็จะมีรุ่นสามตามมา
เดี๋ยวต้องติดตามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทางฝากฝั่งผู้ชุมนุมเขาจะเอายังไงต่อด้วยนะคะ